อำเภอประคำจังหวัดบุรีรำเขาจัดงานค่ะเป็นงานศาลหลักเมือง
งานสารหลักเมืองก็จะเป็นมีของขายมีคอนเสิร์ตให้ได้ไปสนุกกันเนี่ยนะคะ
แต่มีกลุ่มวัยรุ่นค่ะไปทำลายความสนุกไปยกพวกตีกันนะคะ
โอ้โหบรรยากาศเนี่ยชุนละมุนวุ่นวาย
นอกจากจะใช้มือเนี่ยตีกันชกต่อยกันแล้วเขาบอกได้ยินเสียงปืนด้วยนะ
ทุกคนระวังตัวด้วยนะครับผมนะครับไปกับผมมานะครับ พี่พี่เห็นเสื้อลายปะเสื้อลายเสื้อเหลืองตรงเนี้ย ใจเย็นครับ
ใจเย็น ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว ทุกคนสงบนะครับใจเย็นครับทุกคนครับ
ถึงขั้นพิธีกรบนเวทีจะต้องยุติคอนเสิร์ตเลยค่ะ
บอกว่าเอาไม่อยู่แล้ว คือพูดอะไรไม่ได้นอกจากระวังตัวกันนะครับ
คือเอาตัวรอดกันเองนะครับนั่นแหละนะ
ดูแลตัวเอง ด้วยนะครับ แต่เขาบอกว่า งานนี้มีคนเกือบถูกลูกหลงด้วยนะคะ น้องผู้หญิง นั่งสักทีนะ ครับ
นี่เขารุมกันเป็นร้อยคนเลยล่ะค่ะ
ชกต่อยกันยิงกันชุนละมุนมาก
ในงานศาลหลักเมืองที่อำเภอประคำบุรีรำ
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบค่ะ
ไปพบกับนายนัชพลล่าล้ำจำรัฐกุลอยู่ในจุดเกิดเหตุด้วย
เขาบอกว่าเขากับเพื่อนมาเที่ยวงาน
ระหว่างที่ดนตรีกำลังเล่นอยู่บนเวทีกำลังเต้นสนุกเลย
กลุ่มวัยรุ่นด้านหลังเต้นกันสนุกเหมือนกัน
แต่จู่วัยรุ่นสองกลุ่มซึ่งเขาก็ไม่รู้นะว่าเป็นกลุ่มไหนกันบ้างนะคะ
ชกต่อยกันเป็นวงเล็กต่อมามันบานปลายใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นค่ะ
ลักษณะมาจากคนละตำบลแล้วก็ตะลุมบอลกันไม่รู้ว่าใครเป็นใครค่ะ
ก่อนที่จะได้ยินเสียงปืนดังขึ้นประมาณ สามถึงสี่ นัด
กระสุนเนี่ยไปถูกขาขวาของเพื่อนเขาด้วยนะเพื่อนเขาถึงขั้นต้องไปโรงพยาบาลเลยค่ะ
ในวันชัยมีล้อมชาวนครปฐมนะคะเป็นเจ้าของร้านขายขนมหม้อแกงที่เดินทางมาขายในงานด้วย
บอกว่าตอนเกิดเหตุขายขนมหม้อแกงอยู่ที่ด้านนอกหลังวัยรุ่นมีเรื่องกัน
กลุ่มวัยรุ่นวิ่งออกมาจากภายในงานนะคะมาถึงหน้าร้านของเขาซึ่งอยู่นอกงาน
ตอนนั้นคนในร้านก็ยังขายขนมกันเมื่อเหตุการณ์ผ่านพ้นไปก็ได้เข้าไปตรวจสอบภายในร้าน
พบว่าผ้าใบภายในร้านมันมีรอยกระสุนแฮะมีตั้งสองรูเขาบอกโอ้โหนี่ถือว่าเคราะห์ดีนะ
ช่วงเวลานั้นเนี่ยช่วงที่มีคนยิงเข้ามาเนี่ยไม่ถูกคนในร้านยอมรับว่าไปขายของมาหลายที่
ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เลยอย่างไรก็ตามความคืบหน้าทางคดีตอนนี้ยังไม่มีเจ้าทุกข์มาแจ้งความนะคะ
แต่ตำรวจก็จะต้องไล่ตรวจสอบภาพบุคคลจากในคลิปเพื่อติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
งานเขารื่นเริงกันนะ ไปทำลายความสุขเขา